นักข่าวก็เลยได้ถามความคิดเห็นทางด้านการเมือง

แต่บอกขอเลิกการเมืองแล้วนะ
ลาออกจากสมาชิกรวมไทยสร้างชาติ
แต่แคนดิเดตนายกของรวมไทยสร้างชาติ

นายกยังต้องมีชื่ออยู่วันนี้นักข่าวก็ถามว่าเออถ้าเกิด
เขาจัดตั้งรัฐบาลกันไม่ได้เนี่ยจะมีปัญหาอะไรยังไงไหมเนี่ย
ไหนจะโยกย้ายราชการอีกอะไรยังไงอีกบิ๊กตู่บอกขอให้ไว้ใจ
ก็แล้วกันรู้ดีว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ เดี๋ยวจะดูตาม ค่ะ
ความเหมาะสม นะ ส่วนจะให้คำแนะนำอะไรพรรครวมไทยสร้างชาติไหม
มีข่าวว่าจะไปร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยเขา พลเอกประยุทธ์บอกไม่
เอาไม่ขอยุ่งอย่าเอาเข้าไปยุ่งจะเป็นนายกคนไหนแคนดิเดตคนไหน

ไม่ต้องแนะนำอะไรหรอกเขามีอุดมการณ์เขาอยู่แล้วนี่ก็ว่าไปตาม
อุดมการของเขาก็เป็นสิทธิของหัวหน้าพรรคของกรรมการบริหารพรรค
ของสสเขาต้องคุยกันอยู่แล้วเนาะอืม ก็บอกแล้วไงอย่าเอาเราไป

เกี่ยวข้องเป็นเรื่องของภาคการเมืองสสก็คุยกัน เอาประเทศ
ให้เดินหน้าไปให้ได้แล้วกันนะ ไม่ได้ไปขัดแย้งอะไรกับใครอยู่แล้ว ขอบคุณทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ ส่วนบิ๊กป้อมนะฮะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ วันนี้นักข่าวก็ถามเรื่องพลัง
ชารัฐเนี่ยจะสนับสนุนแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยใช่ไหม ตามที่คุณไผ่ลิกสสของพรรคบอก บิ๊กป้อมไม่ได้ให้สัมภาษณ์นะครับ ประชุมสสพลังประชารัฐวันนี้ก็ไม่มีประชุมนะฮะก็เลยไม่รู้ว่าจะมีมติแบบไหนอย่างไรแต่คุณไผ่ลิกสสกำแพงเพชรพลังประชารัฐ ค่ะ
พลังประชารัฐทุกคนจะโหวตสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย
โดยไม่มีเงื่อนไขไม่มีข้อแม้อะไรทั้งสิ้น
แล้วส่วนตัวคุณไผลลิกเนี่ยไปช่วยคุยกับสวให้ด้วยนะ
ได้เสียงสวมาเพิ่มอีกเจ็ดเสียงด้วยกัน
รวมไทยสร้างชาติวันนี้มีประชุมสอสอนะครับ
คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิพากษ์หัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติ
ได้แจ้งให้สอสอพักทราบว่าตอนนี้
รวมไทยสร้างชาติยังรอพักเพื่อไทยติดต่อพูดคุยอย่างเป็นทางการ
พร้อมย้ำจุดยืนพักรวมไทยสร้างชาติ
คือร่วมงานกับพักการเมืองได้
ในพักที่ไม่มีก้าวไกลรวมอยู่ด้วย
โศกภักดิ์บอกว่าถ้าเพื่อไทยจะขอเสียงสนับสนุนโหวตนายก

ตอนนี้ได้รับสัญญาณบวกจากทีมเจรจาของเพื่อไทยว่า
พร้อมจะมาเชิญพักรวมไทยสร้างชาติเข้าร่วมรัฐบาล
ทางพักเองก็พร้อมตอบรับเพราะอยากให้ประเทศเดินไปข้างหน้าได้
ส่วนเรื่องโคต้าสัดส่วนรัฐมนตรียังไม่มีการพูดถึง
แต่ถ้าจะคำนวณก็คำนวณกันได้ตามหลักคณิตศาสตร์ทางการเมือง
ก็คือเสียงสสเก้าคนต่อเก้าอี้หนึ่งรัฐมนตรี
รวมไทยสร้างชาตินี่มีสามสิบหกสสครับ
ค่ะ ท่านหัวหน้าพรรคเนี่ยก็ชี้แจงชัดเจนนะครับว่าถ้าจะให้เราไป
ร่วม ในการที่จะ สนับสนุนในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะครับ
ก็จะต้องมีการพูดคุยอย่างเป็นทางการ
สำคัญเนี่ยนะครับเราก็ได้รับสัญญาณบวก จากทางพรรคเพื่อไทย
มีการส่งสัญญาณมาว่าพร้อมที่จะมามาเชิญพรรครวมไทยสร้างชาติ

คือถ้าดูท่าทีจากทางพักเพื่อไทยเนี่ยพักเพื่อไทยบอกว่า
ขอให้โหวตนายกให้เสร็จก่อน แล้วค่อยมาคุย ใช่ค่ะ

เพื่อป้องกันข้อคอลหาใครเคยอยู่กระทรวงไหนเนี่ยคงต้องไม่ใช่กระทรวงเดิม
แต่วันนี้มีข่าวว่าพักการเมืองที่จะเข้าร่วมกับเพื่อไทย
ซึ่งหลายพักเข้าร่วมแล้วเนี่ยนะฮะตั้งโต๊ะแถลงข่าวไปแล้ว
อย่างชาติไทยพัฒนาหรือว่าภูมิใจไทยบอกว่า
ต้องคุยกันให้ชัดก่อนนะก่อนจะโหวตนายกนะ
ตรงนี้ต้องคุยกันให้ชัดก่อนอลองฟังคุณอนุทินหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็คงจะต้องเป็นอย่างนั้นแหละครับ ทุกฝ่ายก็ออกมาในแนวทางนั้นไม่ใช่เหรอ

ก็อย่าเพิ่งไปใส่ใจกระแส
คนที่ พรรคภูมิใจไทยโดยซึ่งผมได้รับมอบหมายมาให้ไป หารือด้วย

มีอยู่ ท่านชลน่านท่านภูมิธรรม

ท่านประเสริฐซึ่งเป็นเลขาธิการพรรค เราก็คุยกันอยู่ในในวงนี้
มันจะมัวแต่ไปฟังคนนู้นพูดทีคนนี้พูดที มันไม่ได้หรอก
คุณวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนานะครับ
ก็กล่าวถึงการเข้าร่วมรัฐบาลนะฮะ ว่ายังไม่ได้คุยกันยัง
ตอบอะไรมากไม่ได้แต่ตามประเพณีเนี่ยเชื่อว่าทุกฝ่ายเนี่ย
ทราบกันดีอยู่แล้ว ว่าต้องคุยกันแบบไหนอย่างไร
ตามประเพณีปฏิบัติซึ่งผมเชื่อว่าทุกฝ่ายคงทราบกันดีนะครับ
ว่าที่ผ่านมานะครับประเพณีมันมีการปฏิบัติมาเป็นเช่นไรโอ้เรามีแค่สิบเสียงคงไม่ได้พอใจหรือไม่พอใจนะครับเราไม่ได้เป็นพรรคใหญ่อะไรดังนั้นเนี่ยเราถึงได้บอกว่าก็ต้องพูดคุยกันก่อนนะครับแต่ว่าเราเป็นพรรคสิบเสียงก็ต้องเรียกว่า
อ่อนน้อมถ่อมตนหน่อยนะครับไม่ใช่พรรคใหญ่จะไปพูดมาก